แม่บ้านพารวย
คุณแอลระวีวันเพ่งเล็งผล เจ้าของธุรกิจลูกชุบคุณแง้ว ผู้ที่ฉีกกฎ

ได้ด้วยไอเดียสร้างสรรค์ ขอต้อนรับคุณแอลเจ้า
ของธุรกิจลูกชุบคุณแงวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขาที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ
เป็นลูกชุบคุณแง้วค่ะซึ่งต้องบอกว่าคุณแอลเองเป็นลูกสาวของคุณแง้ว
แต่ลูกชุบทั้งหมดนี้นะคะฉีกกฎกติกาในการทำลูกชุบแบบธรรมดาทั้งหมดทั่วไปทั้งหมดเลย

อะไรที่ทำให้คุณแอลเนี่ยกล้าฉีกกฎจากลูกชุบธรรมดาธรรมดาที่เราเคยเห็นรูปพริก ส้มผลไม้อะไรเงี้ยมาเป็นดีไซน์เหล่านี้ค่ะผลไม้
เพราะอยากสร้างมูลค่าให้กับขนมไทยอะค่ะคนชอบมองลูกชุบไม่มีค่า

สองบาทก็แพงกว่านี้ก็อุ้ยแพงจังแต่จริงแล้วก็มันจะสร้างเป็นลูกชุบลูกนึงเนี่ยมันนานมาก
ใช่ไหมมันต้องปั้นมันต้องแบบก่อนปั้นนี่นะ

ชั่วโมงเลยเหรอของเขานะแต่ของบ้านแม่ไม่เคยทำ
อะไรที่ทำให้มันมันดีไซน์อะไรพวกนี้มันเริ่มจากอะไรอะ
จริงอะค่ะก็เป็นเมื่อก่อนก็เป็นลูกชุบธรรมดาลูกชุบผลไม้แล้วเราก็ชอบอ่านหนังสือกับญี่ปุ่น

ซื้อขนมญี่ปุ่นเวลาไปเมืองนอกเราก็กลับมาคิดว่าขนมไทยมันก็น่าจะแตกต่อยอดไปได้
แล้วอันไหนที่แบบว่าเป็นซิกเนเจอร์ของเราเลย
ถ้าที่ทำให้เราดังจนคนรู้จักเราทุกวันนี้ก็ต้องเป็นลูกชุดคาวาอี

เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยสตรอเบอรี่จริงนะ

คุณลักษณะพิเศษของลูกชุบชนิดนี้หน่อยค่ะ
แล้วแฟนก็บอกว่าก็ลองทำสิข้างในก็สตอเบอรี่เหมือนกัน

แล้วก็เปลี่ยนจากโมจิเป็นวุ้นแล้วก็ลองมาทำดู
แล้วมันน่ารักมากคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย

อยากกินอะถามหน่อยดิเก็บได้กี่วันอย่างนี้
แล้วเวลาขั้นตอนการทำจริงแต่ละลูกเนี่ยนานกี่นาทีอะ นาน

เพราะว่าถ้าสตอเบอรี่สดเนี่ยกว่าจะห่อกระทบกระแทกมากก็ไม่ได้
ด้วยเนื้อสตอเบอรี่มันกระแทกนิดนึงมันก็ช้ำก็เละอะไรอย่างนี้
ขอถามต้องบอกขอนิดนึงย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะคะ
ในเมื่อเรากล้าฉีกที่จะทำลูกชุบในแนวนี้ออกมา

คะสามสามลูกร้อยแล้วขาย ใช่ เป็นสตรอเบอรี่เล็กลูกเล็ก สตรอเบอรี่ไทยอะเนอะอะ

ใช้นำเข้าทั้งหมดเพราะรสชาติสตอเบอรี่ไทยมันไม่ได้
ปีที่แล้วค่ะเราขายวันละสองร้อยกล่องเฉพาะตัวนี้นะคะ
สามลูกร้อยขายวันละสองร้อย
โอ้โห เฉพาะตัวนี้ยังไม่รวม เฉพาะตัวนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นเพราะอย่างอื่นมันเป็นธรรมดา แล้วพอแล้วพอเป็นสตรอเบอรี่ใหญ่ตอนนี้ราคายังไงคะ

สิบบาทค่ะ ลูกละหกสิบบาท ไม่จะต้องให้นะ เพราะว่าไม่แพงนะ
ใช่เพราะ ตัวสต รอเบอรี่เอง ต้นทุนเขาอะนะก็แพง มากอยู่แล้วแล้ววิธีการ ทำอีกนะคะต้องบอกว่าพิถีพิถันมากเลยทีเดียว กว่าจะได้เป็นแบบนี้ แพงอยู่ แล้ว อืม
อ้อมถามนิดนึงว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยอะ คือคือไม่คือว่าสมมติว่าเราจะขายแล้วขายต่อลูก หกสิบบาท
ต่อลูกค่ะเป็นแพ็คละหนึ่งลูกค่ะ เท่ๆเลยอะ อ๋อแพ็คละหนึ่งลูกไปเลย เพื่อ
ว่าถ้ามันอัดกันสมัยก่อนตอนแรกเราก็ขายไปสามลูกมันก็จะมีปัญหาขนส่งสตรอเบอรี่แตกเราก็เลยงั้นขายไซส์จัมโบ้เลยไซส์เดียว
แล้วมีถูกบ้างไหมอะเผื่อบางคนอยากลองชิม มีค่ะ อย่างพวกผลไม้เนี่ยก็เริ่มต้นที่กล่องละ หกสิบห้า บาทมี สิบหก ชิ้น เดี๋ยวนะคะ สิบห้าบาทมีสิบหกชิ้น ถูก
ถูกสุดก่อนถูกสุดก่อนอย่างกล่องนั้นเท่าไหร่ฮะ
กล่องอย่างนี้จะเป็นน้องหมูกับน้องเป็ดอย่างนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทค่ะ
ไม่มีไข่เป็นลูกเหรอคะสองบาทมีเงินสองบาทกินได้ไหม จริง
จริงถามว่ากินได้ไหมก็เป็นไซมินิ

คือเราก็มีออกตามบูธเล็กให้สำหรับเหมือน
หยิบแล้วชั่งว่ากี่ลูกค่ะอย่างนี้เราก็มี

แพงสุดเราเคยจัดที่จัดเป็นตาเซตตะก้าที่มีขายนะคะ
ที่ สองพันห้าร้อย บาท เป็นตะกร้ายังไง
อะไรคะ เป็นตะก้าใหญ่ค่ะเป็น
เราจำลองผลไม้ที่เป็นเบอรี่ทั้งหมดไปอยู่ในตะก้าค่ะ
แต่เป็นลูกชุบทั้งหมด เหมือนเราให้กระเช้าผู้ใหญ่ไหม

เลยอะ ข้ามอันนี้ไปได้ไงเนี่ย นี่มันไข่เค็มอะ เก๋มากแล้วข้างในเป็นอะไรคะเนี่ย ใช่ อันนี้เป็นไข่แดงของไข่เค็มค่ะ ใช้ไข่แดงจริงๆของไข่ ตอนเราออกตัวนี้มาก่อนแล้วก็ อุ้ย อันนี้ใช้ไข่จริงๆ คิดได้ยังไงอะเนี่ย

รายได้หนึ่งล้านสองแสนบาท ต่อ ปี จน ตอน นี้เข้ามาปีที่แล้วเป็นปีที่สาม จะจบที่หกล้านสี่แสนบาทค่ะ ต่อปี โอ้ โหถือว่าเยอะ มากนะอืม ว้าวเพิ่มมูลค่าเยอะมากเลยอันนี้คือว่าขายแค่แบบว่าออนไลน์ อุตะ ออนไลน์ค่ะ นี่คุณแม่ไม่ได้โลภนะอันนี้พูดตามตรงเลยนะหมายมันถ้าเกิดว่าแม่อยากจะแบบทำอย่างนี้ บ้างใช้ทุนเท่าไหร่คะ โอ้ จริงๆแล้วเราเริ่มมาจากสามปีที่แล้วเราเริ่มมาจากทุนแค่ไม่ถึง

สองตัวสองตัวนี้ล้วนๆเลย เอางี้ขอถามว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยลายไหนยากที่สุด

ก็ได้ค่ะก็มีลูกค้าจัดงานวันเกิดให้ลูก

ต่อได้ที่นี่นะ คอร์สการไปเรียนนี่เป็นยังไงบ้างคะคลาสนึงมีกี่คน

เนื่องจากเรียนหลายคนแล้วนักเรียนจะไม่ได้รับความรู้อย่างเต็มที่
เพราะบางคนมีทักษะปั้นช้าปั้นเร็วต่างกัน

บาทค่ะเรียนตั้งแต่แช่ถั่วต้มถั่วกวนถั่ว
ก้าโมงเช้ายันเสร็จค่ะไม่เสร็จเราไม่ให้กลับ วัน แป๊บนึงนะคะ ไอ้ที่ สามพัน บาทเนี่ยแล้วเรียนเนี่ย สอนปั้นอะไรบ้าง ปั้นผลไม้ standard.
เราไม่ใช้พิมพ์นะคะ เราสอนปั้นมือทั้งหมด ปั้นน้องเป็ดทั้ง

ก็คือพูดง่ายว่าเราต้องเรียนเราถึงจะรู้ว่าเทคนิคสูตรมันเป็นยังไง
อันนี้อยากทำเป็นแล้วก็ชอบอันนี้มาก
แล้วถ้าเกิดนอกจากออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะตอนนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ไหนบ้าง
จริงเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
ก็จะมีออกบูธในทุกเดือนทั้งหนึ่งปี
อย่างนี้ก็ตามในไอจีหรือเฟซบุ๊คดีกว่าใช่ไหมจะได้รู้ว่าไป
จะส่งถึงบ้านทั้งกรุงเทพต่างประเทศทั้งต่างจังหวัด ชื่ออะไรคะ

ลูกชุบคุณแง้วค่ะพิมพ์ภาษาไทยได้เลย
ภาษาไทยได้เลยลูกชุบคุณแง้ว
เอาอย่างนี้อยากเรียนบ้างอะอยากทำเป็นอะ
ใช่คือตอนนี้เนี่ยอภิษตาโตมากเลยนะ
หลังจากที่รู้ว่าไข่ลูกชุบเนี่ย
มันได้รายได้แบบว่าปีละเป็นหกล้านกว่าบาท
แต่อภิษอยากรู้ว่าถ้ามือใหม่อย่างอภิษเนี่ย

กับธุรกิจนี้เนี่ยมันจะยากสักแค่ไหน

ต้องรอติดตามช่วงหน้าค่ะรับรองเลยนะคะ

ไม่แน่คุณอาจจะมีรายได้ขึ้น
ในระดับเจ็ดหลักในอนาคตก็ได้ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ ถูกแม่
กินได้แล้วใช่ไหม ไม่ได้